อุบัติเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
แล้วก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาหลายครั้งหลายครานะคะ
แต่ที่อย่างนั้นก็ยังคงมีจุดตัดอีกหลายจุดค่ะที่ไม่มีทางกั้นแล้วก็เป็นอันตรายแบบนี้
หนึ่งในจุดนั้นที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็คือที่จุดตัดวัดงิ้วรายนะคะ
ซึ่งที่นี่ชาวบ้านอดรนทนไม่ไหวค่ะ
ต้องร่วมกันทำป้ายเตือนด้วยตัวเองเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
ป้ายเตือนอุบัติเหตุเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของชาวบ้านวัดงิ้วราย
ที่ช่วยกันทำขึ้นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางรถไฟที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
เนื่องจากจุดตัดแห่งนี้ไม่มีที่กั้นรถไฟและไม่มีสัญญาณเตือนรถไฟที่ใช้งานได้จริง

คณะวิสัยโคตรแย่เลยตรงเนี้ย
แย่มากมากอะคือเป็นลักษณะมันหลายอย่างอะ
การมองเห็นนะครับทัศนวิสัย สังเกตทางไว้ตรงเนี้ย ต่ำเห็นไหมฮะตรงนี้สูง
พอถึงตรงนั้นเห็นทางรถไฟไหมฮะมันจะสูงกว่า
แล้วก็คือตรงนี้ต่ำพอรถไปจะต้องไปจ่อหัว
ถ้าเกิดไม่จอหัวก็ต้องไปเลยที่ไปเลยก็ไปเสี่ยงกับรถไฟ
และอีกอย่างเนี่ยอย่างรั้วที่เห็นไหมเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบนะว่าการรถไฟเขาทำไปเพื่ออะไร
เวลาย่าขึ้นเต็มก็เคยมาได้ไหมไม่ได้
หัวหน้าชุมชนของงิ้วรายก็เลยมานั่งทำกันทำความสะอาด

ไม้กั้นรถไฟนี่เสร็จแล้วห้าเดือนกว่าเข้าหกเดือน
แล้วถามว่าคนต่างถิ่นมาหรือคนในพื้นที่มา

เขาคิดว่าไม่มีรถไฟเขาก็ไป
แต่ไปแล้วก็ไปชน
ในรอบสี่ปีที่ผ่านมาเฉพาะจุดตัดที่วัดงิ้วราย
เกิดอุบัติเหตุแล้วอย่างน้อยสองครั้ง
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้เสียชีวิต สี่ คน
จากเหตุรถฟอร์ดโฟกัสถูกรถไฟชน
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เกิดเหตุรถไฟชนรถสิบล้อ
เนื่องจากไม่มีที่กั้นทางรถไฟและสัญญาณเตือน
เครื่องกั้นนี้เขากำลังติดตั้งเพิ่งเสร็จ
แล้วก็มีการส่งมอบให้กับการรถไฟ

ซึ่งมันจะต้องทำงานสัมพันธ์กันกับเครื่องนับล้อ

มันต้องมีการตรวจสอบโดยระบบให้มันทำงานสัมพันธ์กันทั้งหมดเราถึงจะเปิดใช้งานครับ นี่ตรงจุดนี้นะคะ จะเพิ่มอะไรอีกไหมคะ เรื่องการแจ้งเตือน เพียงพอแล้ว ไม่เพิ่มครับ เราคือว่าพอครับถ้าเราช่วยกันเหตุไม่เกิดแน่นอนครับนะครับเพราะเดี๋ยวมันมีเครื่องกั้นมีอะไรทุกอย่างคือมาตรฐานด้านความ

สำหรับการติดตั้งเครื่องกั้นและสัญญาณเตือนตามจุดตัด
และจุดทางลัดต่างๆเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแล้ว
พร้อมตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้แล้วเสร็จทั่วประเทศ

สัญญาณเตือนรถไฟและเครื่องกั้นถนนที่ยังไม่ถูกเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ
คือสาเหตุหลักที่ทำให้จุดตัดแห่งนี้ถูกขนานนามว่าแยกร้อยศพค่ะ
ซึ่งไม่เพียงแต่จุดตัดที่วัดงิ้วรายเท่านั้นนะคะ
ยังมีจุดตัดอื่นทั่วประเทศไทยอีกเกือบห้าร้อยแห่ง
ที่เจอปัญหาแล้วก็อุบัติเหตุในลักษณะคล้ายคลึงกันค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน